นั่งไปได้ป่ะคนเนี้ย
มันจะนอนเพราะว่ามันมันโดนเท้ากัน เออนอนนอนได้

น่าเวทนาเป็นอย่างยิ่งครับคุณผู้ชมครับ

กู้ภัยชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์

คือพวกเขาถูกไฟคลอกสามคน

พื้นที่หนึ่งไร่ด้านหน้ามีรั้ว

หลังคาตัวอาคารพังเสียหายครับ
แล้วดูสิครับเป็นเศษซากไปแล้ว

ระเบิดลูกไข่ไล่นก

ถูกไฟคลอกทั้งร่างไหม้เกรียม
แล้วก็คนงานอีกสามคนถูกไฟลวกครับ

มายืนรออยู่หน้าโรงงานร้องไห้

เป็นโรงงานผลิตพลุลูกไข่ไล่นก

ตอนนั้นมันมีกลุ่มควันออกจากกองถ่านครับ

นายทาราซึ่งเป็นลูกเจ้าของโรงงานเห็นนะ

แต่ไอ้สะเก็ดไฟเนี่ยมันกระเด็นไป

นายบัวลอยผู้ตายก็วิ่งเอาน้ำไปดับไฟ

หันหลังมาจะเดินไปเลื่อนรถจักรยานยนต์ปรากฏว่า

แรงระเบิดทำให้ไฟลามไปที่ตัวนายบัวลอย

วิ่งแล้วไปล้มลงถูกไฟคลอกเสียชีวิตครับ
ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสามคนนะครับ

คนงานคนอื่นพอได้ยินเสียงระเบิด

หลังจากระเบิดแล้วไม่นานไฟก็สงบครับ

จากนั้นตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ

ประทุของไฟขึ้นมาอีก
แล้วก็ตรวจสอบสาเหตุของการระเบิด

นายนัทพัฒน์สุวรรณประทีพ

มีความผิดเรื่องความประมาทแน่นอนแล้วล่ะ

โดยโรงงานแห่งนี้ขออนุญาตประกอบ
กิจการผลิตพลุและดอกไม้ไฟ

กิจการมาสามปีแล้วครับ ค่ะ